ส่วนวันนี้ช่วงแรกของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ

มีคนแชร์มาในโลกออนไลน์บอกว่า

เป็นตำรวจยศพันธมตโททีเดียว

พร้อมกับเล่ารายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ชมกันพร้อมกันเลยนะคะ

เป็นเรื่องราวที่เผยแพร่ทางเฟซบุ๊กนะคะ
ชื่อว่าถนนบายพลาสภูเก็ต

คนขับเป็นข้าราชการขับรถไม่มีวินัยเลย
ที่เห็นข้างหน้าทะเบียนจังหวัดภูเก็ต
เปิดไฟฉุกเฉินพร้อมกับขับรถปาดไปมา
บางทีก็จี้ท้ายรถที่อยู่ด้านหน้านะคะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนเลนแบบนี้ด้วยพอเปิดไฟฉุกเฉินเราก็ไม่รู้สิคะว่าจะ ไปเลนไหน ค่ะ อ่า
เปิดกระทันหันแล้วก็ขับสายไปสายมา
ช่วงที่เกิดบริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าหน้าห้างเทสโกโลตัสสาขาภูเก็ต
ตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ
คนที่ถ่ายเอาไว้ก็คือคนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
เอามาแชร์ในเฟซบุ๊กคุณก็ผมชื่อไนท์มีเนี่ยนะคะชื่อของเขา
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าถนนบายพาสภูเก็ตดูกันเอาเองนะครับคนขับเป็นข้าราชการขับรถไม่มีวินัยเลยคลิปนี้เผยแพร่ไปแล้วก็มีชาวภูเก็ตมาแสดงความคิดเห็นมากมาย ส่วนใหญ่บอก ค่ะ
เรื่องการจอดรถในที่ห้ามจอดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ส่วนปัจจุบันตำรวจคนนี้ก็มีตำแหน่งช่วยราชการอยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา แต่ว่าบ้านพัก
อยู่ที่ภูเก็ตชาวภูเก็ตก็เลยเจอเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้บ่อยครั้งนะคะ
ซึ่งก็มาในรูปแบบของการแต่งตัวเต็มยศเป็นประจำเลย
ทีมงานรถประทุกข์ตรวจสอบนะคะแล้วก็สอบถาม
ไปยังพลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
ก็ยอมรับบอกว่าได้เห็นคลิปนี้แล้ว
แต่ว่ายังไม่เห็นเลขทะเบียนได้อย่างชัดเจน
ขณะที่ยี่ห้อและสีของรถเก๋งคันนี้

ที่เคยมีปัญหากับคนขับรถของผู้ว่าราชการภูเก็ต

กองบังคับการตำรวจภูทรพังงาจริงนะคะ
เบื้องต้นประสานงานไปที่ผู้บังคับบัญชาของตำรวจคนนี้แล้ว
เพื่อที่จะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ก็จะมีการดำเนินการทางวินัยอย่างแน่นอน
ก็หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องแบบนี้นะคะ